แต่กะเพราร้านนี้ก็ไม่ธรรมดาอีกเพราะว่าเขาเป็นกะเพรากระทะร้อนไข่ลาวา

เพราะว่ามันค่อยไหลลงมา
ถ้าลาวาเลยมันก็จะไหลเลยมันก็ค่อยเยิ้มสิคะคุณ
ร้านนี้คือร้านครัวข้าวหอมนะจ๊ะ
อยู่ที่เลขที่ ยี่สิบสองทับสาม หมู่สามบ้านคลองค่าย
ถนนสายหนองฉางตำบลตลุกดูนะคะอยู่ที่ อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะจ๊ะ
ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารอร่อยแห่งหนึ่ง
ที่ใครมาเที่ยวอุทัยธานีต้องห้ามพลาด
ร้านนี้เป็นร้านของคุณพิพัฒนพงศ์สุริยการหรือว่าเชฟโหน่งค่ะ
ซึ่งเชฟโหน่งเนี่ยนะคะเขาดัดแปลงสวนหน้าบ้านของเขาเนี่ย
เป็นร้านอาหารที่ร่มรื่นร่มรื่นแล้วก็งัดฝีมือการทำอาหารที่สั่งสมประสบการณ์จากกรุงเทพ
เอามารังสรรค์เลยเป็นเมนูอาหารตามสั่งแบบบ้านเรียบง่าย
แต่แฝงไปด้วยความอร่อยความพิเศษให้ลูกค้านั่งทานในราคาที่จับต้องได้สบายกระเป๋า

กรอบอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปผัดแห้งก่อนนะคะ ให้มันมีรสชาติที่แบบจัดจ้าน อ๋อ นี่
แล้วก็จะนำเมนูนี้ไปให้ลูกค้าคือทุกอย่าง จะถูก แยก มาเป็น จานนะรบกวน ปิดพัดลมแป๊บ นึงนะครับเพราะว่าเดี๋ย
คุณเห็นไหมเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกระทะติดไฟหรือกระทะร้อนนั่นเองนะคะ
พอมาถึงปั๊บเมนูถึงโต๊ะส่วนผสมทุกอย่างจะถูกเทลงในกระทะร้อนที่ติดไฟเห็นไหม
จะกระทะติดไฟมาเสิร์ฟแล้วก็จะเอาเนี่ย
ทุกคนร้องโอ้

ด้วยความที่ว่ากระทะเขาร้อนอยู่นี่
เป็นไงเลิศมากเก๋ไก่มากเป็นไอเดียการเสิร์ฟ
คุณดิฉันกลัวมันลามไปติดที่หลังคาจังเลยค่ะ เออใช่

ก่อนถึงหลังคามจะถึงคิ้วเราก่อน นั่นน่ะสิ

ทางร้านเขาเป็นแบบว่าวิธีการไอเดียในการเสิร์ฟเห็นไหมคะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวไฟมันก็จะมอดลงไปแล้ว
ไข่สดมันก็จะเป็นแบบว่าไข่แบบดับ

แต่ไม่ได้มีแค่เมนูกะเพราอย่างเดียวนะจ๊
ทางร้านเขามีสเต็กแล้วก็เมนูอื่น

ใครอยากจะไปลอง
กะเพรากระทะร้อนไข่ลาวา

ครัวข้าวหอมจังหวัดอุทัยธานี

คุณจะไปเดิน ก็นั่งข้างนอกไง
รยากาศดี ว่ายฝนตก
ดับหมดแล้วไปตากฝนให้ไฟมัน มอดทำไม